มาดูเหตุไฮโซเกดังที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แจ้งจับอดีตดาราตัวประกอบช่องดัง
บอกว่ายกเขาทรัพย์สินเกือบเก้าแสนบาทหลบหนีไปนะครับ

ไฮโซเกชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่
ภายหลังจากที่ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองเชียงใหม่แล้ว
โดยแถลงข่าวแล้วก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ตนักแสดงตัวประกอบช่องดังคนหนึ่ง
และเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายแบบหลายแบรนด์เนี่ย
ได้มายักยอกทรัพย์ของตัวเขาเอง

นายคิงเปิดเผยว่าก็รู้จักน้องอดีตดาราคนนี้
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
รู้จักกันมานานเกือบเจ็ดเดือนแล้ว

มาอยู่กินแบบคู่เกด้วยกันที่บ้านพัก
อยากได้อะไรซื้อให้หมด

ล่าสุดก็ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน
ตั้งแต่วันที่เก้าถึงยี่สิบกุมภาพันธ์
จนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เดินทางกลับมาเนี่ยฮะ

ที่มีต่อกันเหมือนเดิมยังหวานเหมือนเดิม

พอมาถึงบ้านเท่านั้นเปิดประตูเข้าไปเข่าแทบสุดครับ
เพราะว่าแฟนนุ่มหายตัวไปพร้อมกับขโมยเอาทรัพย์สินที่ซื้อสะสมไว้
รวมมูลค่าเกือบเก้าแสนบาทนะครับ
จากนั้นตัวเขาเองพยายามโทรหา
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อแฟนนุ่มได้อีกเลย
สอบถามไปทางพ่อแม่ของแฟนนุ่มก็ไม่ทราบว่าลูกชายไปไหน
คิงบอกเสียใจมากครับและไม่อยากให้ไปหลอกลวงคนอื่นแบบนี้อีก
ตัดสินใจแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีนะครับ